ติดตามประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ วันจันทร์ที่ สอง ธันวาคมนี้
ของพรรคพลังประชารัฐที่ตกเป็นข่าวมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
หลังจากที่เมื่อค่ำวานนี้เจ้าตัวก็มอบหมายให้ตัวแทน
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่

ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
กรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ปารีนาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินไว้หรือไม่
และการเข้าพื้นที่ครั้งนี้ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ฝั่งที่เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทว่ามีการรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
จากการสอบถามเลขาธิการปปชระบุจะต้องตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หก เดือน พร้อมขอร้องอย่านำกรณีนี้ไปเปรียบเทียบกับกรณีอื่น
ส่วนที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ระบุว่าที่ดินของนางสาวปารีณาถือครองมากว่าสิบปีทำให้ไม่สามารถเอาผิดทางอาญาได้
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันขอท้าถ้าในกรณีนี้นางสาวปารีณาไม่ติดคุก
หรือมีความผิดจะยอมให้ดำเนินคดีกับตัวเอง
ผมท้าให้คุณธรรมนัสดำเนินคดีกับผม ผมบอกแล้วว่าผมบอกว่าไม่มีที่สปกไม่มีกรรมสิทธิ์
มันเป็นที่ป่าสงวนทั้งหมดถ้าผมพูดผิด ให้คุณธรรมนัสดำเนินคดีกับผม

ขณะที่นางสาวปารีนาก็มีความเคลื่อนไหวออกมาตอบโต้ด้วยเช่นกัน
หลังจากได้มอบหมายให้ตัวแทนเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ฟาร์ม
แต่ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรจอมบึง
ระบุว่าตัวแทนสอสอยื่นหลักฐานเพียงภาพถ่ายแต่ไม่ระบุตัวบุคคล
จึงจำเป็นต้องตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมรายละเอียด
เบื้องต้นเนี่ยกรมป่าไม้ก็ ก็ก็เข้ามาดำเนินการรังวัดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ชี้ชัดลงมานะครับ ก็ยังอยู่

ก็อาจจะต้องให้ละเอียดรอบครอบนะครับ
ส่วนการปฏิบัติการของกรมป่าไม้และสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมหรือสปกรล่าสุดมีผลออกมาที่ชัดเจนแล้ว
โดยนายอัธพลเจริญชันสาอธิบดีกรมป่าไม้
เปิดเผยผลการรังวัดรอบที่สองในที่ดินของนางสาวปารีนา
พบว่ามีการบุกรุก สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบ ตารางวา
แยกเป็นอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำพาชี
เนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา
และอยู่ในเขตพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จำนวน สี่ ไร่ สาม งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา
ซึ่งต่างจากการรังวัดรอบแรก
โดยสรุปบุกลุกรวมลดลงหนึ่งงาน
แต่มีพื้นที่บุกรุกป่าสงวนเพิ่มขึ้น
พร้อมยืนยันว่าการรังวัดครั้งนี้มีมาตรฐานที่แม่นยำ
เนื่องจากใช้เทคโนโลยีสัญญาณดาวเทียม
ที่สามารถแปลงได้ทุกมาตราส่วน
และเป็นข้อสรุปที่กรมป่าไม้และสอปกรยอมรับร่วมกัน
และทันทีที่ปฏิบัติการครั้งนี้มีความชัดเจนครับ
ในวันที่สองธันวาคมนี้อธิบดีกรมป่าไม้
จะแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
และจะเข้าแจ้งความกับนางสาวปรินา
ในข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าทันที
ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
สุทธิเกียรติเกษมฮิรัญโยดมถ่ายภาพ
ครินกมุตโยธิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน